ช่วงนี้มาดูกิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินะครับ
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชมพันศา
ครบ แปดสิบสี่ พรรษาในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
ในช่วงค่ำเมื่อวานนี้นายยกรัฐมนตรี
เป็นประธานในพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล
แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถครับ

เป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชศักระ
จุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล
และถวายราชสะดุดีเฉลิมพระเกียรติ
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชมพันศา
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินินาศ
ทรงเจริญพระชมพันศา แปดสิบสี่ พันศา
ที่เวทีกลางมณฑลพิธีท้องสนามหลวงครับ
ก่อนหน้านี้ในช่วงเช้านะครับนายยกรัฐมนตรี
นำคณะรัฐมนตรีไปยังสวนป่าเบนจกิติระยะที่หนึ่ง
เพื่อเป็นประธานในกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ
พร้อมกล่าวคำถวายราชสะดุดีเฉลิมพระเกียรติ
นำกล่าวถวายพระพรชัยมงคล

แล้วก็เยี่ยมชมสวนป่าเบนจากกิติระยะที่หนึ่งนะครับ
โดยนายกรัฐมนตรีได้กล่าวนำถวายพระพรชัยมงคล
แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินนาฏ
และในโอกาสนี้นายยกรัฐมนตรีได้กล่าวในงานตอนหนึ่งว่า
ต้องการให้ประชาชนทุกคนร่วมมือรวมพลังกัน
เพื่อสร้างความมั่นคงและยั่งยืนให้กับน้ำและป่า
ช่วยกันทำเพื่อถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
ให้ทั้งสองพระองค์ทรงสบายพระหารุทัย
ไม่ว่าวันนี้หรือวันไหนก็ต้องทำให้ได้
อย่างที่ทรงได้หวังกับประเทศไทย
หลังจากนั้นนายยกรัฐมนตรีได้ร่วมปลูกต้นราชพฤกษ์
ในสวนป่าพร้อมเยี่ยมชมสวนป่าก่อนเดินทางกลับนะครับ โดยรัฐบาล
คสช ส่วนราชการก็จะได้น้อมนำแนวพระราชดำริพระราชสาวนีในโอกาสต่างๆ มาใช้ขับเคลื่อนในการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาล ในลักษณะการกระทำ ในการสานพลังประชารัฐ ในการที่ทำให้ทุกอย่างมันเคลื่อนที่ขับเคลื่อนได้รวดเร็วยิ่งขึ้นให้เป็น
ไปตามแนวพระราชสวนีที่ได้ทรงรับสั่งไว้เสมอมาตลอดเวลาหลายสิบปี ทางด้านของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ฝ่ายความมั่นคงและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ในฐานะประธานมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัด
ถวายราชสะดุดีและถวายพระพรชัยมงคล
มูลที่อนุรักษ์ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัด
ภายในกรมฐานราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์
โดยมีกรรมการมูลที่อนุรักษ์ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัด
อาทิรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม
และผู้บัญชาการทหารบกตลอดจนเจ้าหน้าที่ทหารระดับสูง
เข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพลียงกันครับ